ไปต่อกันที่สาวปันสุทัศตากันบ้างดีกว่า
เธอคนนี้ออกงานทีไรแซ่บทุกครั้งเลยนะคะ
รวมไปถึงผลงานระยะหลังมานี้หลายคนบอกว่าอยากจะติดตามว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้าง
แต่น้องบอกว่านะคะเรื่องของข่าวที่มีออกมาที่ปันจะไปเรียนต่อเนี่ยจริงหรือเปล่า
ใบสั่งของคุณพ่อได้ข่าวว่ามีขีดเส้นตายภายในปีนี้ด้วยนะคะ

หากว่าหายไปเรียนเป็นปีเนี่ยกลัวว่าแฟนคลับจะลืมค่ะ
ต่างประเทศใช่ไหมเอ่ยกลัวไปถึงไหนแล้วครับ โอ้ย
ตอนนี้เครียดมากเลยคือเหมือนกับคุณพ่ออยากให้ไป
ต่อเพราะว่าคุณพ่ออยากให้จบโทคือเรียน
ก็คือไปเรียนเถอะไปเรียนแล้วก็คือเรียนทีเดียวให้จบเลย
ลังเลมากเลยค่ะกลัวว่าไปแล้วแบบเสียโอกาส

ส่วนปันเองก็ตอนนี้ก็จับธุรกิจเล็กน้อยรอไป
แล้วก็ถ้าเกิดว่าไปเรียนจริงต่อให้เป็นปีเนี่ย
แฟนคลับก็ยังคงรอแล้วก็ถ้ากลับมาผลงานก็ต้องทำได้อย่างแน่นอน
คุณค่ะเดี๋ยวนี้โซเชียลทำเราใกล้กันนิดเดียวนะคะ

แฟนคลับยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมแน่นอนค่ะน้องปันปัน